ถามคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่ในเหตุการณ์ต่อไปนี้

คือมีผู้ชายคนนึงค่ะเหมือนเขาก็กำลังทำงานอยู่ในบ้านปกติอะเนาะ
ลงมาจากรถถือมีดออกมา

ดีนะคะไม่ถึงตายแต่เย็บไปร้อยกว่าเข็ม

เออ
ตบแม่กูเหรอยังไม่ตบนะ

ใส่ไม่ยั้งแบบไม่เตือนลงมาปุ๊บ

แล้วไปรัวเลยค่ะ

ได้ยินแววว่าตบแม่กูเหรอ
คนที่โดนฟันก็บอกยังไม่ได้ตบเลย
แล้วคนแถวนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาจะเข้าไปห้ามก็กลัว
เพราะว่ามีดเนี่ยเล่มยาวเหลือเกินนะคะ
คนเจ็บอายุยี่สิบปีนะคะยืนทำธุระอยู่ในบ้าน
ส่วนคนที่ถูกเรียกว่าไก่เนี่ย ชื่ออภิวัฒน์
อายุยี่สิบห้าปีเป็นญาติกันบุกเข้ามาฟัน
คนเจ็บก็วิ่งหนีตายเข้ามาในบ้านค่ะ
เขาก็พยายามยกมือขึ้นมาป้องกันตัว
มีดก็เข้ามือเข้าแขนไปเต็มนะคะ
มีจังหวะที่มีดเหมือนจะหลุดจากมือในไก่อะค่ะ

แล้วในไก่ก็ใช้ช่วงชุลมุนหลบหนีออกไปนะคะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยถูกฟันที่แขนซ้ายจนนิ้วก้อยซ้ายขาดเลยค่ะ
ต้องเย็บต่อใหม่ต้องบอกคุณหมอเก่งมาก
แล้วแผลที่แขนซ้ายเนี่ยเวอะหวะไปหมดเลยนะคะ

แล้วประเด็นคือแจ้งความกับตำรวจสอนอท่าเรือไปแล้ว
จนถึงวันนี้เหตุการณ์นี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะ
สองเดือนแล้วค่ะคิง แต่ที่ต้องเอามาเล่าใหม่เพราะว่า สองเดือนแล้วเหรอ
เหตุการณ์มันไม่คืบหน้าเพราะตำรวจไม่แม้แต่จะออกหมายจับด้วยซ้ำ
ทั้งที่หลักฐานกล้องวงจรปิดเนี่ยชัดเจนขนาดนี้
เราก็เลยส่งคุณอัพจิรายุทธ์นะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับคนเจ็บ
เขาบอกจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากที่ว่าในไก่ขอมาอยู่ที่ห้องของเขา
แล้วก็ให้เขาเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่น

ก็นี่ห้องเขาก็เลยเริ่มทะเลาะกัน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนอกจากทะเลาะกับนายไก่แล้ว
ก็ทะเลาะลามไปถึงแม่ในไก่ด้วยประเด็นเรื่องที่จอดรถ

ก็เลยกลับบ้านไปเตะเก้าอี้เตะกระมังที่หน้าบ้านระบายอารมณ์
มีคนไปใส่ไฟ
ไปแต่งเรื่องใส่ไข่ให้ในไก่ฟังว่าเนี่ย
เขาเกือบตบแม่ในไก่
ในไก่ก็เลยพุ่งมาไงบอกจะตบแม่กูเหรอนั่นน่ะ
เขาบอกวันเกิดเหตุเนี่ยเขายืนหันหลังทำงานอยู่
อยู่อยู่ในไก่ขับรถเข้ามาจอดเดินลงมาพร้อมมีดและตะโกน
บอกมึงตบแม่กูเหรอแล้วก็กระหน่ำฟันเลย
นี่ดูแผลสิคะ นี่สองเดือนผ่านมาแล้วนะ โอ้โห

แต่ว่าเอ๊ะทำไมคดีไม่คืบ
เขาบอกตำรวจไม่ดำเนินคดีกับในไก่เลย
โดยตำรวจบอกว่ารอผลชนสูตรจากแพทย์ก่อน
เขาบอกตอนนี้ทุกวันนี้อยู่แบบหวาดระแวงอะค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยถ้าไม่ยกมือกันเนี่ย

กลัวหัวจะขาดไปด้วยกลัวไก่จะกลับมาก่อเหตุซ้ำ
เขาบอกแขนข้างที่ถูกฟันที่เย็บไปร้อยกว่าเข็ม

ก็เลยอยากจะมาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอด

ไม่เคยมีเรื่องครับผมแค่ทะเลาะกับ แม่เขาเฉยครับ

ก่อนหน้านั้นเหรอคะ ถึงทะเลาะ ใช่ครับก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน
เป็นเรื่องทะเลาะแบบที่จอดรถเฉยครับ

แล้วเขามีคนไปแต่งเรื่องให้เขาฟังครับ

เย็บทั้งหมดกี่เข็มแล้วเกิดมันเสียหายยังไงบ้าง
ทั้งหมดเห็นหมอเขาบอกประมาณร้อยกว่าเข็มครับ

ขาดครับตรงนี้ขาดเป็นเอ็น ชูนิ้วกับงอนิ้วก็ขาดครับ
แล้วนิ้วก้อยขาดเลยไหม นิ้วก้อยขาดเลยครับ
นี่มาต่อเลยใช่ไหมฮะ ต่อแล้วครับผมรู้สึกกลัวครับ แบบ อืม
แล้วผมเป็นหนักด้วยครับแล้วเหมือนได้ข่าวมาว่าเหมือนเขาอยู่แถวบ้านนะครับ

กลัวจะมาทำร้ายเพิ่มใช่ไหมฮะ อืม ใช่ครับ
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นร้านค้าใต้ทางด่วนในชุมชนแยกหัวโค้งเขตคลองเตยค่ะ
ก็เป็นร้านที่คนเจ็บทำงานขายของอยู่นั่นแหละ
แล้วเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายไก่ที่อยู่ในชุมชนเดียวกันด้วยนะคะ
คือเอาจริงบ้านไม่ได้ใกล้กันนะคิงบ้านติดกันเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกันอะเนาะ
คุยกับนายแดงค่ะตาของคนเจ็บคุณตาแดงนะคะ
ก็เป็นตาของทั้งคนเจ็บแล้วก็ตาของนายไก่ด้วย
ตาแดงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจุดเริ่มต้นก็เหมือนกับที่คนเจ็บเล่านั่นแหละ
แต่ก็ไม่รู้จริงว่าใครมันไปเสี่ยมไปเล่าเหตุการณ์
ใส่สีตีไข่เกินจริงจนไก่เนี่ยฟังแล้วเข้าใจผิด
เรื่องราวก็เลยบานปลายใหญ่โตขนาดนี้
หลังเกิดเหตุเนี่ยไก่ก็ออกไปทำงานนอกบ้านแล้วก็ไม่กลับเข้ามาบ้านเลย
ในฐานะที่เป็นตาที่ก็เลี้ยงทั้งคู่มากับมือเนี่ยพูดอะไรไม่ออก
เพราะที่เลี้ยงมาเนี่ยหลานทั้งสองคนก็เป็นเด็กดีไม่มีปัญหากับใครทั้งคู่
ก็ไม่เคยเห็นมีอารมณ์ฉุนเฉียวจนไปทำร้ายร่างกายใครแบบนี้มาก่อนเลย ตาขอให้เรื่องเนี้ย
ตำรวจจัดการดีกว่าตาไม่ขอเข้าข้างใครทั้งนั้นอะ ไอ้ตัวคนเนี้ยมันไปเตะกระป๋องแค่นั้นล่ะ อืมลุงคนกลาง แค่ผมเห็นแค่นี้เอง
พูดลำบากเหลือเกิน เนี่ยนอนกุ้มใจนี่เชื่อป่ะนี่ให้สัมภาษณ์เลยไง
นี่ ลุงไม่อยู่ เก็บเสื้อผ้าแล้วมึงจะเอายังไงเอากันไป อ่า อ๋อ เขาพูดไม่ได้อะเข้าข้างใครได้อะลูกอ้าวเราไม่ลองคิดสิลูก ไอ้นั่นกับหลานไอ้นี่กับหลาน อ่า
ทางคดีเราก็ไปถามตำรวจเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเนี่ยคนเจ็บเขาบอกสองเดือนผ่านไป

หมายจับก็ไม่ออกเขาอยู่แบบหวาดระแวง
ผู้กำกับการสอนอท่าเรือก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเลยจริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานอยู่
แล้วก็ต้องรอผลการรักษาจากโรงพยาบาลด้วย

เพราะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับคนก่อเหตุได้
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
ถ้าไม่มาตามหมายเรียกก็จะออกหมายจับ

ถ้าสองเดือนแล้วผลของทางโรงพยาบาลยังไม่ออก
ตำรวจก็เลยแจ้งหมายไม่ได้ตำรวจว่าอย่างนั้น

เพราะว่าทางครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ย
ทรมานนะถ้าต้องรอนาน
คือเขาจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเอานะคะ
เพราะว่าบ้านก็ติดกันไม่รู้จะโดนวนเวียนกลับมาวันไหน
คราวนั้นอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่าไม่รู้แต่เอาเกือบตายอะ
ครับ ฝากคุณตำรวจด้วยนะครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอัปเดตกันต่อในประเด็นนี้